ส่วนที่ตาคลีนครสวรรค์ค่ะเกิดเหตุสลดขึ้นนะคะ
สอทอชื่อดังของเทศบาลเมืองตาคลีไปเสียชีวิตปริศนาในวัดหัวเขาตาคลี
ซึ่งอยู่บนยอดเขาน้อยที่บอกว่าปริศนาเพราะสภาพศพ
คนที่ไปเจอมันอยู่ในถังแบบนี้เนี่ยค่ะเห็นแต่ขาโผล่ออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่นำศพออกมาจากถังขนาดสองร้อยลิตรผู้ตายชื่อว่านายดุสิตลาภพานิชสกุล ลาภพานิชยสกุล
สมาชิกสภาเทศบาลเมืองตาคลีเขตสองค่ะถังใบนี้
อยู่หน้าวิหารหลวงพ่อขวัญบนยอดเขาน้อยที่วัดหัวเขาอำเภอตาคลี
จากการสอบถามทราบว่าผู้พบศพคนแรกคือนายอำนวยชัย
ได้ออกตามหานายดูสิตผู้ตายพร้อมกับผู้กู้ภัยทำไมต้องออกตามหา
เพราะว่าภรรยาของผู้ตายโทรสอบถามค่ะเนื่องจากนายดูสิต
ไม่กลับไปรับประทานอาหารที่บ้านจนสุดท้ายไปพบ
พบท่อนขาก่อนท่อนขาของศพโผล่ออกมาจากถังสองร้อยลิตร
พอนำศพออกมาปรากฏว่าเป็นนายดูสิตผู้ตายจริง
โดยก่อนออกตามหาภรรยาของนายดูสิตบอกกับนายอำนวยชัยว่า
ช่วงบ่ายวันนี้นายดูสิตเดินทางไปที่วัดแห่งนี้
แล้วก็ตามไปที่จุดนี้จนไปพบศพฟังเสียงนายอำนวยชัยผู้พบศพค่ะ
สภาพเป็นไงฮะที่เห็นอยู่
คว่ำลงใช่ไหมเหมือนคล้ายว่าคว่ำหัวลงอย่างนี้

เพราะอะไรเพราะว่าตรวจสอบตามศพแล้วทรัพย์สินยังอยู่ครบ
ญาติมาดูญาติก็ยืนยันว่าอยู่ครบนอกจากนี้ปริศนาข้อที่สอง
แพทย์เวรโรงพยาบาลตาคลีชันสูตรเบื้องต้นไม่พบบาดแผลภายนอกจากศพด้วย
ซึ่งก็ต้องมีการตรวจเพิ่มเติมค่ะครอบครัวผู้เสียชีวิตเอง
ร้องขอเลยนะคะให้มีการชนะสูตรอย่างละเอียดเพราะเห็นจากสภาพการเสียชีวิต
น่าสงสัยว่าจะเกิดจากการฆาตกรรมค่ะ ส่วนผู้เสียชีวิตเองนะคะ
เป็นคนที่มีชื่อเสียงในอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์และบริเวณใกล้เคียง
เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปเจอทุกงานทุกกิจกรรม
งานบวชงานแต่งงานศพกิจกรรมอื่นอื่นก่อนหน้านี้สถานที่เขาน้อย
วิหารหลวงพ่อขวัญวัดหัวเขาแห่งนี้มีสภาพชำรุดสุดโสม
ต่อมาผู้ตายค่ะสธดุสิตได้เข้ามาบูรณสังขรจนสะอาดสวยงาม
และช่วงที่เกิดเหตุคือช่วงที่เข้าไปติดตามงานก่อสร้างนั่นเอง
แต่สุดท้ายไปพบเป็นศพค่ะ